ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่นนทบุรี
ร้านนี้ดังค่ะคุณผู้ชม ดังปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง ดังยังไงฮะ ครับ
แล้วกลายเป็นว่าเหตุการณ์ดวนปืนกันเนี่ยมีคนเจ็บด้วยนะคะ

สวัสดีครับทุกคน

ขอให้ทีมงานเปิดเสียงของคลิปนี้ไว้ก่อน

เอาจริงนะแค่ช็อตที่เราได้ยินจริง

จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่สองที่รัวกันอีก

แต่เห็นเขาบอกเขายิงรัวกันอยู่แบบนี้นี่สิบนาทีมันอาจจะไปถึงห้าสิบนัดได้เลยนะ
คนถ่ายคลิปที่เป็นชาวบ้านนะบอกว่าโอ้โห
ตอนที่ถ่ายคลิปได้ก็เกือบสามสิบนัดแล้ว

ยังไม่รวมกับตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกสักประมาณยี่สิบนัด
กลายเป็นห้าสิบนัดที่ยิงกระหน่ำกันทั้งสองฝ่าย
คุณผู้ชมเห็นไหมที่เราชี้ลูกศรให้
ผู้ก่อเหตุคือกลายเป็นว่าเหมือนกับเอารถเป็นโล่กำบังนะ
แล้วเสียงปืนดังขึ้นเป็นชุดแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เห็นชัดเจนนะโดยเฉพาะชายเสื้อสีดำกางเกงสีดำฝั่งนี้
ที่มือขวาถือปืนแล้วเมื่อกี้ใช้ปืนในการยิงขึ้นฟ้านะฮะ อ๋อนี่เขามากัน เจ็ดแปด คนนะ แล้วมาด้วยรถยนต์สองคันแบบ ครับ
นี้ค่ะกลุ่มแรกเนี่ยมากันห้าหกคนกระโดดขึ้นรถสีดำเนี่ยแล้วก็วนวนรถกลับออกไปเหลือเก๋งอีกคันนึงอะคุณผู้ชมเก๋งน่ะ
ก็กำลังจะตามพวกออกไปแต่เสียงปืนมันดังรัวมาเลยค่ะ
นี่เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เองนะ
จุดตรงนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ที่ซอยท่าอิดที่อำเภอเมืองนนทบุรี
ที่บอกว่าร้านนี้ดังดังที่ว่านี่คือดังเสียงปืนนะ
กลายเป็นสนามรบไปเลยนะเมื่อคืนนี้
ลานประลองอยู่ตรงนี้ค่ะตำรวจสพบางศรีเมือง

จะเจออะไรได้นอกจากเลือดคะคุณผู้ชม
เลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นและอีกอย่างหนึ่งที่กระจายอยู่
ก็คือปลอกกระสุนหัวกระสุนปืนหลายนัดเลย
เจ็บสามคนตอนแรกเนี่ยนะสามคนแบบรู้ชื่อนะ
นายสิริพงศ์สามสิบเจ็ดปีโดนยิงเข่าซ้ายกลางหลัง
นายมานพอายุสี่สิบเอ็ดปียิงที่หัว
อันนี้สาหัสเลยค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ค่ะอีกคนนึงคือนายภัยรัฐอายุสี่สิบปี

ทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโดยด่วนแล้วนะ
ขออภัยคนที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคือนายภัยรัฐ
อายุ สี่สิบ ปีที่ถูกยิงสะโพก

นอกจากสามคนที่รู้ชื่อแล้วเนี่ยยังมีอีกคนนึง
มีรายงานว่ามีคนเจ็บอีกหนึ่งคน
ไม่รู้ชื่อส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชแล้ว
งั้นแปลว่าอะไร สาม คนรู้ชื่อไม่รู้ชื่ออีก
รวมแล้วเป็นสี่รายแล้วดูกองเลือด
อยู่ที่พื้นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้นะคะ

กลุ่มที่บุกมาเนี่ยเป็นวัยรุ่นแถววัดแดงธรรมชาติ
แล้วก่อนหน้านี้เขาหมางกันมาก่อนไงกับกลุ่มคู่อริ

ใช้สถานที่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
ร้านของนายภัยรัฐร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแหละ
จะยิงกันจะเคลียร์ไม่ใช่จะยิงสิ

อ่านข่าวจะเคลียร์ไม่เห็นเคยจะเคลียร์ได้สักทีเลย

สักพักมีปากเสียงมีปากเสียงเสร็จแล้ว
ชกต่อยกันชกต่อยกันเสร็จ
แยกย้ายอีกฝ่ายยังอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ

แล้วกลับมาคราวนี้ก็เกิดการดวนปืน
กลายเป็นสนามรบกลายเป็นลานประลองย่อม

ได้ยินเสียงปืนรัวปั้งเนี่ยไม่กล้าออกมาดูหรอก

แล้วต้องให้เงียบจริงด้วยนะเพราะว่ามันมีแบบเป็นเซตเลย
เซตแรกเอาดังมาก่อนนัดสองนัดนัดสองนัดต่อเนื่อง

ชาวบ้านเขากลัวว่าจะโดนลูกหลงไง
อย่างเจ้าของรถที่ถูกยิงคุณถิติการเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นกลุ่มวัยรุ่นเขาขับรถเข้ามา

แต่หลังจากนั้นพอวัยรุ่นกรูกันเข้ามาเนี่ย
รถของคุณธิติการเองเนี่ยนะจอดอยู่

แล้วก็บอกว่ายิงกันอยู่สักประมาณสิบนาทีได้
นอกจากนั้นค่ะถามพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
พี่นิคมเล่าให้ฟังบอกว่าโหมันก็ดึกแล้วเนาะ

มีตะโกนเอะอะโวยวายแล้วก็มีเสียงปืนรัวเลย
ตัวพี่เขาทำยังไงพี่คนนี้คนนี้พี่นิคม

ใช่แล้วคือเขาบอกว่าอะเนี่ยเห็นนะ

ฟังทั้งพี่นิคมที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่
รวมถึงพี่ถิติการเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายค่ะ
ก็มีคนเถียงกันเสียงดังโหวกเวกโวยวายผมก็ได้ยินกำลังจะ ปิดร้านพอดีก็เลย มองมาเห็นรถติด แล้วก็มีเสียงปืนผมยังนอนหลบลงกับพื้นเลย เออยังงง อ่า อ่า อ่า ยังงงเลยฮะ อ๋อแล้วก็พี่ก็ถึงรู้ได้ยินเสียงก็วิ่งมาดูเนี่ยเหรอ อ๋อมันเงียบเงียบเงียบ
พอเงียบแล้วค่อยมาไม่กล้ามาไม่กล้ามาพี่ ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งแล้ว
เขาก็กลัวมาเต็มเลย หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ สาเหตุมาจากเรื่องอะไร

รถหนูค่ะรถจอดอยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว

ที่เวลานานไหมใช้เวลานานไหม ประมาณสิบ

ตกใจค่ะพี่
พี่ผู้หญิงบอกประมาณสามสิบนัดขึ้นนะฮะ
พี่พ่อค้าร้านบะหมี่เกี้ยวบอกประมาณสักห้าสิบนัด
และน่าจะมีปืนหลายกระบอก

ต้องมากี่กระบอกก็ไม่รู้นะฮะ

เหตุการณ์นี้ได้คลิปวงจรปิด
เขาบอกว่ามันเป็นคลิปวงจรปิดมุมใหม่

มุมจากด้านในร้านแต่มันไม่ได้มีเสียงนะคุณคลิปนี้
จะเห็นว่าหลังรถเก๋งสีดำเข้ามาจอด
แป๊บเดียวคนวิ่งหนีหลบ
คือหนีตายเอาง่ายกันจ้าละวันนี่

แล้วจะเห็นว่าโอ้โหตอนนั้นคนเริ่มวิ่งแล้วนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งวงสังสรรค์อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเอง
ตกใจแล้วจังหวะนั้นแหละค่ะ
ที่เขาเปิดฉากยิงกันครับนี่แหละค่ะ
ความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะล่าสุด
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ

พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะ
เรียกชุดสอบสวนค่ะชุดคลี่คลายคดี
เตรียมจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ท่านเปิดเผยว่าตอนนี้พอจะรู้ตัวแล้ว
ประมาณ สองถึงสาม คนกำลังขยายผลนะคะ
ในกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าเป็นใครบ้าง
น่าจะยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่แน่นอน
สาเหตุคงมาจากเรื่องความขัดแย้งกัน

ทั้งสองฝ่ายมีการท้าทายกันมาก่อนหน้านี้
ผ่านทางโลกออนไลน์แล้วนัดกันมาค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของนายภัยรัฐนี่แหละ
แล้วมามีเรื่องชกต่อยก่อนจะยิงปืนดวนกันสนั่นค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับแล้วนะคะส่วนสาเหตุที่แน่ชัด
ตำรวจบอกพอรู้แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ค่ะ